คุณผู้ชมคะเรื่องนี้โอ้โหเป็นเรื่องอื้อเฉาในแวดวงทหารเรือ
อีกแล้วใช้คำว่าอีกแล้วได้เลยค่ะอืม
ไปเจอกล้องซ่อนเอาไว้ในห้องน้ำทั้งห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง
ปีกว่า หกปีจริงค่ะหกปีกว่าเหรอ
คุณผู้ชมดูภาพนี้ก่อนภาพนี้นะคะก็เป็นภาพจากกล้องที่ติดอยู่ในห้องน้ำนั่นแหละ
จะเห็นผู้ชายคนนี้ใส่ชุดครึ่งท่อนนะคะเป็นกางเกงสีกากีนี่ค่ะเป็นเสื้อกล้าม
แล้วก็เดินไปเดินมาอันนี้คือห้องน้ำแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
สังกัดทหารเรือจังหวัดชนบุรี เหมือนกับกำลังปรับมุมกล้องในห้องน้ำ ครับ
นี่คือห้องน้ำหญิงเหรอ ใช่แล้วติดทั้งห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะคะ
คือเหมือนกับติดเอาไว้แล้วดูว่ามุมมันได้ไหม มุมมัน ได้ไหมดูมุมกล้องค่ะ อ๋อกำลังดู มุมอยู่
แล้วพี่เข้ามาทำไมเนี่ยห้องน้ำหญิงเนี่ย แล้วติดเอาไว้หกปีแล้วคุณผู้ชม
ปีเหรอ หกปีความแตกได้ยังไงความแตกก็เพราะว่าเจ็ดมกราคม
หัวหน้าแผนกเข้าไปซ่อมแซมระบบสายไฟภายในห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชาย
แล้วเขาไปเจอสิ่งผิดปกติก็คือ ไปเจอกล้องเฉยเลย ครับ
กล้องสองตัวติดอยู่ฝ้าเพดานของห้องน้ำหญิงและชาย
เขาเลยไล่สายดูเลยนะคะคุณภาคภูมิคุณผู้ชม ไล่ซิว่าต้นตอมันอยู่ไหนไล่สายดูเลย ครับ
สายมันไปต่อเข้าที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของนายทหารยศนาวาตรีอายุห้าสิบสี่ปี
เขาชาร์จตัวจับเลยนะคะควบคุมตัวเลยนะคะ
กลัวว่าเขาจะไหวตัวทันและเขาจะทำลายหลักฐาน
คือไล่สายดูแล้วรู้ว่าต่อเครื่องคอมใครล็อกตัวเลย

ไปตรวจสอบดูในเครื่องคอมพิวเตอร์ต้องตกใจมาก
เพราะมีคลิปวิดีโอขณะหญิงสาวกำลังทำธุระส่วนตัวภายในห้องน้ำ
เป็นพันคลิปค่ะคุณผู้ชมแล้วบันทึกไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ถึงเนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าต้นปีอะค่ะก่อนจะเจอ

ระยะเวลาหกปีมีคลิปเป็นพันคลิป
ผู้เสียหายอย่างน้อยคือ ยี่สิบสาม รายนะคะ
ผู้เสียหายเป็นใครผู้เสียหายเป็นข้าราชการ
พนักงานลูกจ้างนักเรียนฝึกงาน

เป็นพันกิกอะ พันกิกสี่ตัว
ทั้งหมดนี้คลิปยึดเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะยึด
เป็นหลักฐานแล้วก็ส่งให้ตำรวจสพพลูตาหลวง

คือคือพันกิ๊กเนี่ยซิมไอ้ฮาร์ดดิสสี่ตัวเนี่ย
ผู้ชมลองคิดภาพว่าโทรศัพท์มือถือท่านเนี่ย
ใช้กี่กิ๊กอะ ค่ะสองร้อยกว่าห้าร้อยกว่าแม็กซิมัม
นี่พันกิ๊กสี่ตัวสี่พันกิ๊กเก็บรูปเก็บคลิปได้ขนาดไหนอะ

ทีนี้เห็นใจผู้เสียหายมากนะคุณภาคภูมิ
ทุกคนก็ตกใจคนที่เคยเข้าห้องน้ำตรงนี้
ที่เขากำลังเข้าไปทำธุระในห้องน้ำ
มันจะหลุดออกไปในโลกออนไลน์
คือเขากลัวกันมากอยู่กันอย่างแบบภาวะต่อให้จับตัวได้รู้คนทำแล้วนะ
ก็ไม่รู้ว่าคลิปก่อนหน้านี้มันยังไงบ้างนึกออกไหมคะ

ทีนี้ค่ะก็ต้องมีการแจ้งให้ผู้เสียหายรับทราบว่ามันมีเรื่องแบบนี้นะ
ใครเป็นผู้เสียหายมาแจ้งความนะแล้วก็จะมีการต่างกรรมต่างวาระไงคะ
ผู้เสียหายแต่ละคนมันก็เพิ่มโทษไปเรื่อยคือเช้าวันนี้มีผู้เสียหายเป็นผู้หญิง
ก็จำนวนนึงนะคะไปแจ้งความที่สพพลูตาหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ผู้ชายก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะคะเพราะว่าติดไปในห้องน้ำชายด้วยค่ะ

ผู้ชายก็ต้องไปแจ้งความนะคะคุณก็ต้องกังวลเหมือนกันว่าโอ้โหคลิปภาพไปหลุดอยู่ในโลกออนไลน์หรือเปล่าก็ไม่รู้
ผู้เสียหายคนนึงบอกว่าตกใจมากช็อกเลยค่ะไม่คิดว่าจะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
อย่างที่บอกไปว่ากลัวคลิปมันจะหลุดไปในโลกออนไลน์มันจะสร้างความเสื่อมเสียมาแบบโอ้โห
อะไรที่มันหลุดไปในโลกออนไลน์มันอยู่ตลอดไปนะคุณผู้ชม
เขาก็รู้สึกว่าถ้ามันหลุดเนี่ยมันจะอับอายมากเลยนะ
อยากจะได้รับความเป็นธรรมกฎหมายต้องลงโทษผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
และผู้ก่อเหตุเป็นถึงข้าราชการชั้นสัญญาบัตรนะคะ
ดังนั้นผู้เสียหายบอกแบบนี้อยากรู้ ว่าเขาเอาคลิปเหล่านี้
เผยแพร่ที่ไหนบ้างหรือยัง ไปเผยแพร่ที่อื่นหรือเปล่า อืม
จะได้คลายความกังวลใจจะได้คลายเครียดสักนิดหนึ่ง
ส่วนในห้องน้ำชายอะค่ะคือทำไมไปติดในห้องน้ำชาย
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะคะคือในแผนกจะมีเจ้าหน้าที่ผู้หญิง
เวรรอบดึกแล้วจะต้องเข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนชุด
ห้องน้ำหญิงไม่มีที่อาบน้ำก็จะต้องไปอาบน้ำในห้องน้ำชาย
คือตอนดึกผู้ชายก็ไม่อยู่แล้ว นี่ไงนี่คือสาเหตุที่ไปติดเอาไว้ในห้องน้ำชายด้วย
ไม่ได้หวังเอาภาพของผู้ชายหรอก แต่ก็คงจะมีภาพของผู้ชายหลุดไปด้วยเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ ก็ถ้าบันทึกทั้งวันมันก็เห็นหมด
ต้องหกปีมันจะไม่มีได้ยังไง
ตำรวจสพพลูตาหลวงบอกว่าตอนนี้ประสานไปที่ต้นสังกัดแล้วนะคะ
แจ้งข้อหาดำเนินคดีเบื้องต้นคือสามข้อหา
กระทำอนาจารแก่บุคคลอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี โดยขู่เข็นด้วยประการใดๆ โดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
คือกระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ข้อหาที่สามกระทำด้วยประการใดๆต่อผู้อื่นอันเป็นการรังแกข่มเหงคุกคามหรือทำให้ได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญ
ซึ่งเป็นการกระทำในที่สาธารณะหรือเป็นการกระทำอันลักษณะส่อไปในทางที่ล่วงเกินทางเพศ
ทำไมถึงมีข้อหาอาณาจารย์แก่บุคคลอายุ กว่าสิบห้าปีและไม่เกินสิบห้าปี
เนื่องจากว่ามีภาพของเด็กฝึกงานด้วยไงคะ มีเด็กฝึกงานด้วยมัน ก็เลยจะมี ข้อหากระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีด้วย ทีนี้ค่ะต้นสังกัดว่ายังไง อ๋อหลายช่วงอายุอืม
บอกว่าจะนำตัวผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่สิบกุมภาพันธ์ตอนนี้อยู่ระหว่างการลงโทษทางวินัยของต้นสังกัด
ผู้กำกับบอกว่าตอนนี้ตำรวจสอบปากคำผู้เสียหายไป ยี่สิบสาม รายแล้วนะคะ
เตรียมจะไปพูดคุยกับพยานแวดล้อมคนอื่นด้วย
ก็ต้องส่งหลักฐานทั้งหมดไอ้พวกคลิปต่างฮาร์ดดิสต์ต่าง
ไปให้ทางสพตรวจสอบ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบให้ค่ะ

ทางทางผู้เสียหายแล้วก็ทางหน่วยงานเขาแจ้งอย่างนั้นครับ
แจ้งกันว่าเป็นเป็นผู้ที่อยู่ในโรงพยาบาลนะฮะ

และหลักฐานอะไรต่างๆตัวฮาร์ดดิสก์เราส่งไปตรวจนะครับ
เดี๋ยวรอผลตรวจฮะเราเราฮะดำเนินการ
อย่างครับตรงไปตรงมาแล้วก็ตามพยานหลักฐานที่ปรากฏอยู่แล้วครับ
ข่าวนี้คุณผู้ชมถามว่าจะเปิดเผยชื่อไหม

เพราะว่าโคศกกองทัพเรือออกมาชี้แจงเองนะคะ
พลเรือโทปกครองมณฑาตุพลินบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ
มกราคมที่ผ่านมามีคนเจอกล้องสองตัวติดอยู่บนฝ้าเพดานห้องน้ำ
ในสำนักงานของหน่วยงานราชการในสังกัดกองทัพเรือ
ตอนที่กำลังซ่อมแซมระบบสายไฟ
พอตรวจสอบพบว่ามีการซ่อนกล้องต่อเข้ากับระบบคอมพิวเตอร์ของ
ว่าที่นาวาตรีเกียรติกรมั่งคั่งค่ะ สังกัดแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ
นี่เขาอยู่แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ
โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจกรมแพทย์ทหารเรือค่ะ
โศกบอกรายละเอียดหมดเลยค่ะ

ใช่ค่ะชัดเจนคนที่เคยเข้าห้องน้ำตรงนี้เขาจะได้รู้
เขาจะได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกันบอกชื่อบอกห้องน้ำเลยว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนยังไง
ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบข้อมูลภายในคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะ
หลักฐานคลิปวิดีโอของผู้เสียหายที่เข้าห้องน้ำเนี่ยนะคะ
มันมีตั้งแต่ปีห้าแปดเลยอะค่ะ
โดยงานต้นสังกัดได้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ป้องกันไม่ให้ไปข่มขู่ผู้เสียหาย ป้องกันไม่ให้ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานครับ
เบื้องต้นนะคะพบว่าผิดวินัยในลักษณะที่ว่า
ผิดพรบว่าด้วยวินัยทหารปี สองพันสี่
เป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้เสียหายจำนวนมากและสร้างความเสื่อมเสีย
มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนความผิดทางวินัยร้ายแรง
นี่ถือว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรงนะคะ
ก็จะมีการพิจารณาตามข้อกฎหมายข้อบังคับ
ระเบียบที่เกี่ยวข้องแล้วก็ลงโทษทางวินัยตามขั้นตอน
โอ้โหแต่ขนาดนี้ จะลงโทษยังไงดีคะ
วินัยร้ายแรงแล้วก่อเหตุขนาดนี้
คุณผู้ชมว่ายังไงดีคะไปติดกล้องในห้องน้ำหกปีอะ
นี่ต้องเอาแบบต่างกรรมต่างวาระไปเลยนะถ้าทางคดีนะทางคดีนะ

ทางวินัยนี่มันมีระเบียบราชการอยู่แล้วเนี่ยฮะ
ใช่ไหมโอ้โหแบบนี้ยังไงต้องให้ออกไว้ก่อนอะ
ผิดไม่ผิดผิดมากผิดน้อยก็มาว่ากันอีกที
ผู้บัญชาการทหารเรือค่ะพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัย
ส่งข้อความไปถึงกำลังพลทุกนายเลยครับ
ในขณะที่พี่น้องทหารเรือเราปฏิบัติงานอย่างเหนื่อยยาก
ลาดตระเวนตามแนวชายแดนทั้งทางบกทางทะเล

บางส่วนบินตรวจการโปรยสารเคมีขจัดคราบน้ำมัน
บางส่วนตอนนี้ยังอยู่ใต้น้ำตรวจสอบเรือจม
และตรวจสอบผลกระทบจากน้ำมันรั่ว
แต่ยังมีบางคนที่ประพฤติตัวไม่ดี
ทำให้ส่วนรวมเสื่อมเสีย
ผมขอประนามการประพฤติตัวดังกล่าว
และจะดำเนินการลงโทษให้ถึงที่สุด
เพื่อรักษาเกียรติของพวกเราทหารเรือให้คงอยู่
และเป็นที่เชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนสืบไป
ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของทหารเรือมันมีหลายข่าวมากที่เรานำเสนอไป
ก็บางส่วนแหละแต่มันก็มีหลายข่าวอะเนาะ
ต่อเนื่องกันด้วยระยะหลังตอนนี้

นี่ปิดกล้องเลย ค่ะ
ทีนี้ค่ะโทษทางวินัยเบื้องต้นจะยังไงไม่รู้

ว่าที่นาวาตรีเกียรติกรไปช่วยราชการที่กรมการแพทย์ทหารเรือนะคะ

ตั้งแต่เจ็ดกุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงค่ะ

ใช่ คงไม่กล้าทำแล้วมั้ง ย้ายไปที่ใหม่เลยจะไปทำที่ใหม่ ไม่รู้จะยังไงเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวรอผลวินัยแล้วก็อาญากันแล้วกันนะฮะ